ไปที่จังหวัดชนบุรี

คุณผู้ชมครับหนังที่นี่เขาไม่ได้
ฉายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป

อืมคุณ ลุกเลยอะ โอ้ยเขาก็ดูนี่ก็กลัวสิคุณ หนาวเหรอ หนาวเหรอ
จะให้มานั่งหนาวได้ไง มันวังเวงไหมบรรยากาศแบบ
ผมสัมผัสได้ พลังงานบางอย่างคุณผู้ชมครับ สัมผัสอะไรคะ
โอ้โห มืดเห็นสิครับ คุณคุณเห็นใช่ไหม
คุณเห็นได้ไงมันมืดขนาดนี้ เห็นหนังเขาฉายอยู่สว่างขนาดนี้
โอ้เขาฉายหนังอยู่นี่บริเวณสุสานสว่างอุทยานธรรมสถานพานทอง
ตำบลหนองกะขะอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
สถานที่ที่นี่นะครับมีหลุมฝังศพกว่าแปดร้อยหลุมครับ
อย่างที่เห็นนี่แหละครับด้านนายประเวทลิ้มเจริญสมาชิกทีมอาสากู้ภัยบอกว่า ค่ะ
รู้สึกแปลกแน่นอนแล้วครับก็ต้องแปลกแล้วครับมาฉายหนังตอนกลางคืน
ไม่แปลกก็แปลก ในสุสานด้วยนะครับแล้วก็ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้เนี่ย
เขาบอกว่าอยากจะนำหนังกลางแปลงมาฉายให้กับผีดูบ้างครับ
เชื่อว่าผีเขาก็เหมือนกับคนเรานี่แหละอยากจะดูหนังอยากจะบันเทิงบ้าง
ก็เลยนำมาฉายให้ดูไม่เชื่อไปลองฟังเสียงดูล่ะครับ
คือมันเหมือนมีอะไรโดนจิตโดนใจครับ เวลาผมผมทำในจุดนี้ทำกู้ภัยครับ
แล้วก็พอดีวิ่งผ่านสุสานเราเองแล้วก็มีความคิดโดนจิตโดนใจ
เหมือนกับใครมาบอกฮะว่าขอหนังฉายหน่อย ผมก็เลย ปรึกษาเพื่อนกัน
เลยของงบประมาณเข้ามาฉายหนังครับ ให้ทาง ผีได้ดูครับ
ครับผม ดวงวิญญาณเนี้ยเพื่ออยากอยากจะดูในจุดนี้ เหมือนกับคนแหละครับ มีดวงวิญญาณแล้วก็อยาก
เรายังอยากจะดูหนังเลย แล้วก็พวกวิญญาณทำไมจะไม่อยากจะดูครับ
มีคุณผู้ชมไลน์มาสอบถามว่า

คนที่มาฉายหนังที่นี่ยังสติดีอยู่ไหม
อันนี้ผมไม่ได้ถามนะคุณผู้ชมเขาไลน์มาจริง

ผมบอกเลยว่ายังดีอยู่แล้วผมจะบอกว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้
คุณสุพศปานพดุงหนึ่งในทีมอาสากู้ภัยเขาบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้นะครับ

เพราะเชื่อว่าคนตายเนี่ยจะได้ดูหนังและมีความสุขบ้าง
เมื่อเพื่อนมาปรึกษาเขาก็สนับสนุนเต็มที่ไง
โดยทุกคนร่วมแรงร่วมใจร่วมลงขันกันทำบุญ
เพื่อจ้างหนังในราคาสามเรื่อง หกพัน บาท
แต่ว่าเจ้าของหนังเองเนี่ยเขาก็คิดให้ราคาพิเศษนะครับ
เพื่อร่วมสร้างบุญกุศลด้วยโดยลดราคาเหลือเพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นกับ สาม เรื่อง
เอาล่ะน้องนิวนาวคุณใบตองคุณว่างไหม

เมื่อกี้ยังอยากไปดูหนังกับผมอยู่เลย
พอดีมีงานด่วนเลยคุณชนะ

เรื่องดูฟรีด้วยเวลาดี

ไว้คุณไปแล้วกันนะดูเผื่อ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ดิฉันก็เคยได้ยินเรื่องของผีจ้างหนังเหมือนกัน

ใช่ก็เอาไปสร้างเป็นหนังด้วยกัน